ปี สองพันสิบห้า เนี่ยโหเป็นปีที่มีเรื่องราวมากมายนะครับ
ทุกๆปีเลยฮะ YouTube Google ก็ต้องสรุปสถิติ

ก็คือผลของการถูกค้นหานะครับตลอดทั้งปีค่ะ
YouTube เริ่มก่อนเลยนี่ช่วงต้นเดือนธันวาแบบนี้นะครับ จัดเลยฮะ สิบ อันดับขอ
คลิปวิดีโอที่ถูกเปิดมากที่สุดในโลกอ้าวเดี๋ยวเราไป ดูการสรุปอันดับกันน่าสนใจครับ เริ่มต้นกันเลยครับนี่ฮะคลิปวิดีโอนี้มีเสียงกันสักเล็กน้อยก็จะดี อืม
นี่แหละการแสดงจากอันดับที่ห้าเลยฮะ
เป็นคลิปการลิปซิงค์เพลงสู้กันนะฮะ
คือในอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ากระแสของเรื่องการแข่งร้อง lip sync มาแรง
ทำลีลาให้ดีและเอาเสียงนักร้องต้นฉบับนั่นแหละนะ
ก็มาด้วยหน้าทางเต็มเสียงนี้มันไม่ใช่เสียงเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่แค่แสดงอ่ะรีลาเดชก็เลยนะที่เรียกเสียงหัว
Council นะคะจัดทำขึ้นเพื่อต่อต้านการตัดสินผู้อื่นด้วยอคติ
ชี้เห็นภาพของความเท่าเทียมกันในสังคม คลิปนี้ก็โกยยอดวิวไปทั้งหมด
ล้านครั้ง ว้าว ส่วนอันดับ สาม นะครับ เป็นคลิปจากเจ้าของ channel ชื่อดังใน YouTube ชื่อคุณโรมัน
แอดวูดอันนี้เป็นคลิปชายหนุ่มไปแกล้งเซอร์ไพรส์ภรรยา สาว ด้วยการจ้างทีมงานให้ขนลูกบอลมาใส่ไว้ในบ้านเยอะแยะไปหมดเลยอื้อฮือ
พอแฟนมาเห็นก็ถึงกับตะลึงงึงงันกันไปเป็นคลิปที่ทิ้งท้ายด้วยความรู้สึกประทับใจ
คนดูก็ซาบซึ้งตามไปด้วย ก็เลยได้ยอดวิวไปทั้งหมด ห้าสิบหก ล้านครั้ง เอาฟังเสียงนิดนึงนะ

น่ะนะคะ อย่างนี้ก็รู้สึกว่าเด็กๆ น่าจะ happy กันอยู่พอสมควร ถูกต้อง
เคยแกล้งภรรยาซะจนน้ำหูน้ำตาไหล
เพราะว่าในบ้านหลังเดียวกันนี้ ทำมุกขึ้นมานะคิดเหตุการณ์ว่าอุ้มลูกอยู่ อา ค่ะ
และภรรยาเนี่ยกลับมาถึงบ้าน เห็นด้วยหางตาว่าอุ้มลูกอยู่

ซึ่งก็นี่แหละฮะเป็นคู่ที่มีคนเขาติดตามแล้วก็

ก็สนุกเป็นคู่ที่แบบเออน่าจะหันศากันดีนะคะ

ไปที่อันดับที่ สอง กันบ้างได้แก่คลิปวิดีโอโฆษณาช่วงถ่ายทอดสด
เนื้อหาในคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เขากำลังยืนเล่นเกม
ขณะรอซื้อขนมปัง แต่จู่ๆเขาก็พูดคุยกับมือถือของตัวเอง
ซึ่งก็เข้าถึงอารมณ์คนเล่นเกมได้ดีนะคะ
ทำให้มีคนดูไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสาม ล้านครั้งด้วยกัน
เกมนี้นี่ต้องบอกว่าตามมาหลอกหลอนจริงๆฮะ
เพราะว่าเขานี่เป็นนักแสดงหนังแอคชั่นแบบว่าบู๊ล้างผลาญน่ะ ค่ะ I don't know you.
เขาว่าอย่างไร
Humiliate me and take my gold. Think again. อ่าเขาว่ายังไงเขาว่ายังไง พูดเป็นเซตเลยนะคะ เออ ฮะ

ต้องอยากลุกขึ้นมาเต้น
ยอดวิวสูงสุดประจำปี สองพันสิบห้า คลิปนี้
มียอดวิวไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านครั้งด้วยกันค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมทั้งหมดเขามี สิบ อันดับ
แต่ว่าเพื่อกระชับกับเวลาเราเสนอ ห้า อันดับ
ที่มีคนเข้าชมสูงสุดในโลกไว้ด้วย ก็คือเพลงนี่เลย
เอาฟังเสียงกันนิดนึง All about it when I see you again. เพลงนี้ร้องโดยวิสคาลิฟาแรปเปอร์ชาวอเมริกันนะครับ
และเพลงนี้ก็ออกมาในจังหวะที่คนกำลังรู้สึกอาลัยอาวรณ์
ต่างพากันเข้าไปดูด้วยความคิดถึงหนุ่มผู้ล่วงลับนี้
จนทำให้ยอดวิวพุ่งทะลุ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านครั้งสำหรับสถิติ
Again ใช่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ติด top chart เยอะมากๆฮิตยาวมากๆ
แล้วก็เป็นเพลงที่คนคอเวอร์ก็ดังทุกคนอย่างน้อย
น้องพลอยชมพูเองที่ตอนนี้เริ่ม โด่งดังแล้วก็ อ่า
เป็นที่รู้จักไป worldwide มากที่สุดจากคลิปที่ cover เพลงนี้นะคะ
ชมพูนี่แหละน้องพลอยชมพูจานีนเนี่ยนะฮะ
เด็กไทยลูกครึ่ง เยอรมันเนี่ยนะฮะอายุ สิบห้าเนี่ย ยาลีนอ่า ค่ะ
พอ cover เพลงนี้นะฮะ แอสตันคูเชอร์เห็นเข้ามาคอมเมนต์ ค่ะ

ใช่เก่งมากนะคะ